เอาละครับเดี๋ยวเราได้วิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงของเกมแล้วกัน
เพราะว่าเราก็ต้องดูรูปแบบการเล่นของจีนในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง
พูดถึงบอลเสิร์ฟที่เราทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับ
การเสิร์ฟทำลายเกมลุกตั้งแต่บอลแรกเชิญครับ
คือ ลักษณะวิธีการเสิร์ฟเพื่อทำลายเกมลุกของทางจีนเนี่ย
ลักษณะการยืนการยืนของการยืน แผงลับของจีนเนี่ยโซนรูปแบบเนี่ย
ก็คือจะมีจางช้างหนิงเนี่ยซึ่งเป็นผู้เล่นตำแหน่งหัวเสา

คือหัวเสาเนี่ยจะเทมาทางด้านนี้ เพื่อที่จะรับแล้วก็จะตีหัวเสาได้ง่าย ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหลาย ๆ ครั้งของทีมไทยเนี่ย นี่
เพื่อให้ การเสิร์ฟเนี่ยจะเสิร์ฟมาในโซน ในโซนตำแหน่งห้า
เพื่อให้ผู้เล่นที่เล่นหัวเสา อยู่แดนหน้าแล้วถอยลงไปรับลูกเสิร์ฟเนี่ยเป็นคนรับเสิร์ฟ
ถามว่าทำไมถึงอย่างนั้นเพราะว่าเป็นการทำลายจังหวะเพราะผู้เล่นคนนี้ที่ถอยลงไปรับเสิร์ฟ
เมื่อรับแล้วจะต้องทำการลุกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความระแวงในเรื่องการรับด้วยนะฮะ
หรือถ้ารับแล้วการที่จะเข้ามาเล่น combine เนี่ย ก็ยาก อันนี้คือหลักในการทำลายเกมนะฮะถ้าเขาเล่นได้ก็ไม่เป็นไร
แล้วกรณีอย่างนี้ถ้าบอลไม่เข้านะฮะถ้าถ้าบอลไม่เข้าเนี่ยรับบอลมาอยู่ในโซนโซนลักษณะแถวนี้นะครับ
ซึ่งถ้าแก้ไขไม่ได้นะฮะอย่างเช่นจางถังหนิงเนี่ย แก้ไข แก้ไขแล้วบอลไม่เข้าหน้าตะข่าย บอลไม่เข้าหน้าตะ
แล้วจำเป็นต้องลุก จำเป็นต้องจำเป็นต้องลุกจาก หัวเสา ซึ่งบอลห่างตะข่าย ครับ
เล่นไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งโซนรับได้ง่ายนะฮะ
กรณีที่บอลใกล้ตะข่ายเราต้องยอมรับว่าส่วนสูงมีผล
การแก้ไขบอลก็ยาก ก็จะเป็นโอกาสให้ทีมไทยเนี่ยมีโอกาสตั้งรับและสวนกลับอย่างที่โค้ชด่วนบอก อ่านะครับ
น่าสนใจนะครับเพราะว่าที่จะชำนาญบอกไว้วิธีทางเดียวคือที่จีนเขาใช้
ถ้าใกล้ใกล้ตะข่ายเนี่ยเขาจะตีลงหลังบล็อก สบายๆกด ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันห่างปั๊บเนี่ยโอกาสของเราน่าจะ ทำมิ่งการบล็อกเราดี ใช่โอกาส ครับใช่